ชาวบ้านที่นี่บอกเข้าป่าเก็บเห็ดโอ้โหไม่ทันจะได้เห็ด
แต่ต้องยกมือไหว้เพื่อเจอรอยปริศนานี้ค่ะ
ไปพ้อรอยคือไปเจอรอย

หนึ่งสองสามสี่อันนี้ห้าหรือเปล่า
เฮ้ยจะบอกครบห้านิ้วเลยอะ
จริงนี่ไงจินตนาการไปเลยเหมือนรอยเท้า
รอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้า
จุดนี้นะคุณผู้ชมอยู่บริเวณอุทยานแห่งชาติภูแลนคาจังหวัดชายภูมิ
เอาจริงแล้วจุดนี้จะมีโขดหินเยอะมาก

ชาวบ้านก็เลยจะมาเก็บเห็ดหรือพืชผลการเกษตรที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ
โดยเฉพาะช่วงนี้ฝนตกใช่ไหมล่ะ

แต่ชาวบ้านบอกงานนี้สิ่งที่เขาเห็นยังไม่ได้เห็นเห็น
แต่เห็นโขดหินที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายรอยพระพุทธบาท
เพราะมีลักษณะนิ้วเท้าครบทั้งห้านิ้ว

ยกมือไหว้ตามความเชื่อสาธุกันไปตามๆกัน
เพราะชาวบ้านเขาเชื่อว่านี่เป็นสิ่งที่เป็นสิริมงคล
ได้บูชาก็จะมีความเป็นสิริมงคลกับชีวิตแล้วเนี่ยเขาเชื่อกันอีกว่าเป็นร่องรอยที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ
ถ้าดูแล้วเนี่ยผมว่าก็น่าจะเกิดขึ้นตามธรรมชาติจริง
แต่มันกลายเป็นว่าทำให้เราเนี่ยจินตนาการ

ก็มาครบทั้งห้านิ้วเลยสุภาษารา
ลักษณะคล้ายมากเวลาที่เราไปไหว้เนาะ

แล้วมีนิ้วครบห้านิ้วแบบนี้เลย
แล้วอาจจะเป็นพื้นที่ที่มีความเชื่อทางประวัติศาสตร์ก็ได้
ชาวบ้านก็เชื่อถือกันไปตามความเชื่อนะ
แต่จริงแล้วไทยทางหลักของธรรมชาติ
มันก็เกิดจากการหินผูกก่อนได้เช่นกัน